คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้แหมกลิ่นความรักมันโชยซะละเกินนะคะอีก สามสี่ วันนู้นวาเลนไทน์
แต่บอกเลยว่าคนคลั่งรักในโซเชียลบ้านเราเนี่ยมันหลายคู่หลายคนนะคะ
ฟีดไอจีไปเนี่ยเจอแต่ไอ้เต้าข้างรักค่ะ
มาดูกันที่คนแรกเลยดีกว่านะคะหน้าบานก่อนใครเลยล่ะค่ะ
สำหรับคุณแม่ลูกอ่อนคนสวยหยาดทิพย์ราชปานสวยมาก
คือปกติเนี่ยแฟนคลับก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าคุณเมฆสามีสักเท่าไหร่นานที
เขาจะมีภาพคู่ให้เห็นกันปีนี้คุณเมฆมาก่อนเลยค่ะ
ออกสตาร์ทเลยเซอร์ไพรส์สุดหวานคุณภรรยาก่อนใคร
แต่ถามว่ามีหน้าหล่อมาโชว์บ้างหรือเปล่า
คำตอบก็คือยังไม่มีจ้านะคะให้เห็นกันนิดหน่อยพอนะฮะ
ถึงไม่มีหน้าโผล่มาในเฟรมแต่ว่าความรักที่มอบให้ภรรยาเนี่ย
มันท่วมท้นล้นออกมานอกโซเชียลกันไปเลย
คุณผู้ชมดูความน่ารักของคุณสามีนะ
เขาขับรถหรูป้ายแดงมาพร้อมกับนี่
เปิดปุ๊บช่อดอกไม้รูปหัวใจเลยอยู่ท้ายรถนะคะ
โอ้โหแฟนคลับแซวบอกว่า
ดอกไม้ก็สวยป้ายทะเบียนรถสวยยิ่งกว่า

แปด แปด แปด แปด เป็นไงเลขสวยนะคะเออนะคะตอน อุ้ยมงคล

เป็นคู่สามีภรรยาที่ขยันสาดความหวานแบบไม่สนเทศกาล
ยกให้กับคู่ของคุณเอมมี่มรกฏแล้วก็ไฮโซเจมส์ค่ะ

บอกว่าสามีนี่นะหวานเก่งเปย์ก็เก่งด้วย
คู่นี้เขาก็อุ้ยเขาจัดมาแล้ว

มีมุมน่ารักเติมน้ำตาลเข้าเส้นเลือด

ป้อนเค้กเข้าไปนะคะนี่เค้กรูปหัวใจซะด้วยค่ะ
ป้อนกันเสร็จปุ๊บคุณสามีทานปั๊บเป็นไงต่อคะดูดี
หอมแก้มไปอีกหนึ่งฟอดนี่อยากจะถามคุณเจมส์จริงว่า
ระยะระหว่างเค้กกับศรีภรรยาเนี่ยนะคะอะไรหวานกว่ากันคะ
เป็นไงคะดูไว้ก่อนนะคะมีต่ออีกคู่นึงค่ะ
ปิดท้ายกันที่คู่นี้โบก๊อตค่ะไม่ต้องรอสาดความหวานวันวาเลนไทยเขาจัดให้ก่อนเลย
บังเอิญบังเอิญคุณวันครบรอบเนี่ยมันอยู่ในเดือนแห่งความรักพอดิบพอดีไงคู่นี้
เราก็เลยได้เห็นโมเมนต์สุดโรแมนติกของคู่รักมาราทอนคบกันมาเก้าปีแล้วนะคะ
ก๊อตจีรายุกับโบเบนเจวันหวานฉ่ำเรียกน้ำย่อยก่อนวาเลนไทน์กันเลยค่ะ
แต่งานนี้คุณดูใหญ่ปะล่ะใหญ่นะไม่รู้ว่าใครเซอร์ไพรส์ใครกันแน่
เพราะว่าไปมาเนี่ยนะคุณโบเนี่ยเฉลยทีหลังว่าเอาจริง
ดอกไม้ถูกใจมากเลยเป็นเพราะอะไรรู้ไหม
นี่แหละไปชี้เป้าดอกไม้บอกเพื่อนสนิทไว้

ปีนี้ฉันอยากได้ช่อนี้เพื่อนก็ยังไงเพื่อนก็ไปต่อ
เพื่อนก็ไปกระซิบคุณก๊อตต่อคุณก๊อตก็ซื้อมา
มันก็เลยถูกใจก็เอาเป็นว่าอ้าวไม่รู้ใครเซอร์ไพรส์ใคร
สรุปว่าคุณก๊อตก็เลยรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่าอ๋อที่เราเลือกมา
ไม่ได้ว่าเราเก่งเลือกถูกใจเธอใช่ไหม?

แต่ว่าดีนะมันได้ตรงใจเราไง
ก็ดีนะคบเพื่อนดีนะบอกเลยว่าทำงานกันเป็นทีมแบบนี้
เออก็ดีเหมือนกันนะคะ ช่อนี้แพงมากนะเพราะว่าดอกไม้ตอนนี้ราคาขึ้นมากๆเลย